ป๊อกมากกี้ค่ะวันนี้เลยสดร้อนเช่นเดียวกันค่ะ

แต่ขยันทำมาหากิน ใช่นะคะ ล่าสุดค่ะ ทั้งคู่เลยแล้วประหยัดด้วยนะบ้านเนี้ย
อย่างที่เห็นแวะมาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
โดยมากกี้เห็นไหมสวยมากขาก็เล็ก
สวยมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีละครปลายปีนะคะพี่ศรีบอกนะคะ
แต่ว่าที่ทำมาสี่ปีแล้วลูกค้าแน่นมาก
รายการออนไลน์ของนางนี่แหละค่ะป๊อกกี้ออนเดอรันค่ะ
ซึ่งเทปล่าสุดก็มีประเด็นอีก
เขาบอกว่านางไปไหว้พระขอลูกอีก

ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะใครเป็นคู่รักสายมูเตลูไปแล้ว
ไปฟังสัมภาษณ์สดร้อนกันเลยค่ะ

แล้วพรก็สำเร็จผมก็เลยแบบว่าผมต้องกลับไปต้องกลับไปไหว้อีก
สัญญาไว้ว่าผมจะกลับไปแล้วก็ผมจะพาคนกลับไปไหว้เพิ่ม
ก็เลยเอาพนักงานบริษัทนี่แหละค่ะ
ก็เรื่องงานซะส่วนใหญ่แต่ว่าคือแต่ละแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนเฉพาะ
อย่างมีแบบวัดหนึ่งที่กี้ไปที่มาเกาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก
ให้เหมือนแบบคุ้มครองลูก